เคยได้ยินไหมป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งตรงตรงตรงตรง เป็นป้องแป้งป้องแป้ง ครับ อะไรกลองหรือว่าที่เล่นอะไร ที่เล่น ป๋องแปง

จักรยานปั่นไปตามชุมชนต่างๆ พร้อมป๋องแปงเคาะไปตลอดทาง แต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง บรรทุกเตาถ่านและปี๊บต้มน้ำยาย้อมผ้าไปตามหมู่บ้านนะครับครับ ลุงบุญมาก็บอกว่าคิดราคาค่าย้อมผ้าชิ้นละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดของผ้านะครับ โดยย้อมสค่ะีนะครับ สีย้อมนะครับ สั่งซื้อมาจาก
กรุงเทพมหานคร ซึ่งเสื้อผ้าแต่ละชิ้นจะใช้ต้มย้อมผ้าประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ให้เจ้าของนำไปตากแดดตากเองนะครับ ตากได้เลยนะครับ และมีรายได้นะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ห้าร้อย บาทต่อวัน วันไหนวันดีคืนดีนะครับ ดวงดีนะครับ อืมครับ
ยังเคยใช้บริการอยู่ในกรุงเทพมหานครผมยัง ยังเห็นอยู่นะ ยังเห็นอยู่